จะไปกางเต็นต์เข้าป่า

บอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีสินค้าใหม่แบบนี้แล้วนะ

เขามีไอเดียแปลกในการที่จะ
จัดทำเต็นต์ป้องกันภัย

เพราะว่าเวลาที่เราไปกางเต็นท์

นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะคะก็กลัวสัตว์
งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์อันตรายต่าง

ก็เลยหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มเมืองเพชร

สร้างเต็นต์ศักยันต์คุ้มภัยผู้ใช้
ไม่ใช่ศักดิ์อันเดียวศักดิ์ทางเข้าทางออก

ใช่ค่ะเขาก็เลยต้องศักดิ์รอบเต็นท์แบบนี้เลย
เอาให้รู้กันไปเลยว่าจะเข้าทางไหน
เจ้าของไอเดียนี้ชื่อว่านายจักรินพิลางาม
หนุ่มเมืองเพชรอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เขาโพสต์ภาพเต็นต์พักแรม
ที่มีลายศักยันต์เต็มผืนผ้าใบลงในเฟซบุ๊ก
มีคนสนใจอินบ็อกซ์เข้ามาสั่งจองเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองชอบท่องเที่ยว

ภูเขาน้ำตกเข้าไปมาหมดนะคะ
แล้วก็ชอบเรื่องอัคระขอมด้วย
วดลายยันของครูต่างเขาก็ชอบ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาสองอย่างที่ชื่นชอบมารวมกัน
ก็เลยออกมาเป็นการเขียนยันลงผืนผ้าใบเต็นต์ดู

แต่ทีนี้ได้มาอีกอย่างคือจิตใจกล้าแข็งมากขึ้น

นอกจากเต็นต์แล้วยังมีเสื้อด้วยนะคุณโอ้โหยันเต็มเลยนะฮะ

ใครกลัวนี่ก็เนี่ยค่ะทั้งเต็นต์ทั้งเสื้อเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นพอได้ทั้งเต็นต์แล้วก็เสื้อก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
บอกมีคนชื่นชอบแล้วก็อินบ็อกซ์เข้ามา

บางคนถึงขั้นส่งเต็นต์มาให้เขียนเลยนะคะ

ตอนนี้ส่วนราคาค่าเขียนยันขึ้นอยู่กับขนาดของเต็นท์
ถ้าเป็นเต็นต์ขนาดนอนสองคนคิด ห้าพัน นะ ห้าพัน บาทค่าเขียนเนี่ยนะคะ
โดยเป็นการเขียนยันลงเต็นต์ทั้งหลัง
ไม่ใช่เฉพาะผ้าคลุมเท่านั้นนะ ห้าพัน เนี่ยนะคะ
อกจากนี้ยังมีเสื้อยันได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลย
ที่สีขาวที่เขาใส่เมื่อสักครู่นั้นนะคะ
จักรินพิลางาม
จ่ายค่าโฆษณา
กรินพิลางามสะกดไปภาษาอังกฤษค่ะ